ติเนี่ยหลวงพ่อจะไปถ้าจะไปทุดงหรือท่านจะไปค้างที่ไหนท่านจะบอกลูกสาวไว้ใช่ไหมคะก็คือตัวคุณช่อเพชรอะ

ทุกครั้งค่ะ
จะไปสั้นไปยาวหลวงพ่อจะบอกทุกครั้งใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นครั้งนี้คุณช่อเพชรมั่นใจว่าไม่ปกติ

จากวันที่หลวงพ่อออกจากวัดไปไม่กี่วันเนี่ยนะคะก็เจอเจอห่อผ้าห่อผ้าที่เจอมีลักษณะยังไงคะ
เป็นผ้าห่มอะค่ะเป็นผ้าห่มแล้วเอาห่อจีวอนแล้วเอาไปฝังไว้ในกองขยะหลังวัดค่ะ
จีวอนที่เจอผ้าห่มที่เจอเนี่ยเจอวันที่ยี่สิบห้าถูกต้องนะคะ

คนที่ไปเจอเป็นใครเจอคะ
เป็นชาวบ้านค่ะเป็นชาวบ้านเขาจะหาแล้วเขาก็คุยคุยกับกองขยะแล้วจะไปเห็นผ้าห่ม
เขาก็เลยสงสัยว่าผ้าห่มอะมันเป็นผ้าอะไรเขาก็เลยดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมาพอเอามากางออกก็เป็นจีวรที่ที่ที่อยู่ในนั้นค่ะ
ค่ะคุณช่อเพชรที่ไปเจอเนี่ยผ้าห่มที่ห่อจีวรไว้อยู่แค่ในกองขยะหรือตั้งใจถูกฝังไว้ใต้ดินคะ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
คือชาวบ้านเขา ถ้าพูดง่ายๆเขาก็หายสงสัยหมดแล้วนะฮะแต่ทีนี้มันอยู่ที่ ลูกสาวเขากับภรรยาเขายังสงสัยติดใจผมก็ต้องทำตรงนี้ให้กระจ่างเขาจะได้ สิ้นสุดเพราะว่าผมจะได้เดินทางออกจากภูเขาลูกเนี้ยมาตามหาทางลาบว่าพระนี่หายระหว่างไหนกลับมาลงมายังไงอย่างเงี้ยฮะมันก็จค่ะค่ะทีนี้ะได้ดำเนินการต่อไปครับ ข้อมูลไปในทางยัง

คุณผู้ชมเห็นลูกสาวให้สัมภาษณ์นะคะว่าไปเจอห่อผ้าห่มที่ข้างในเป็นจีวรของพ่อแล้วก็จำจีวรได้เพราะว่ามันเปื้อนยางไม้ คือสิ่งที่ลูกสาวเล่าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมันมีความสงสัยเต็มไปหมดถัดมา เราสัมภาษณ์ผู้กำกับนะคะเราสัมภาษณ์ผู้กำกับสภ.นครไทยที่จังหวัดพิษณุโลกพื้นที่เกิดเหตุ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

หักล้างจากการที่ตำรวจลงพื้นที่ในวัดแทบจะทุกสิ่งอย่างแม้กระทั่งแหล่งข่าวที่ลูกสาวของพระเดชได้มาจาก คนนั้นคนนี้ก็กลายเป็นว่ากระจ่างหมดแล้วมีพูดเล่นบ้างละอาจจะอาจจะสื่อสารผิดพลาดบ้างละเดี๋ยวไม่ทราบว่าควรจะใช้คำไหนในการอธิบายนะคะแต่เรื่องนี้ไม่ได้เงียบค่ะวันนั้นที่ฉันสงสัยขนาดที่ว่าเอ๊ะสิ่งที่ลูกสาวเล่าให้เราฟังในรายการกับถัดมาที่ท่านผู้กำกับ
บอกว่าท่านสอบแล้วท่านก็ขมวดเรื่องราวมาเล่าให้เราฟังในรายการเหมือนกันเนี่ยนะคะมันหักล้างกันแทบจะแทบจะหายสงสัยแล้วทางเราก็ติดต่อลูกสาวไม่ได้เอ๊ะคุณช่อเพชรไปไหนขนาดต้องถามผู้กำกับว่าเอ๊ะท่านไม่ได้ให้ท่านไม่ได้ห้ามคุณช่อเพชรให้สัมภาษณ์นักข่าวใช่ไหมคะ
คือถ้าเจอน่าจะเจอแล้วถ้าหลงต้องเจอแล้วนะคะ
แต่ทีนี้พอมาร้องเสร็จแล้วเราก็เลยนัดมาคุยอีกครั้งว่า
เอ้าตกลงแล้ววันนั้นที่ภูมิกับเล่าให้เราฟังเหมือนคุณช่อเพชรน่าจะกระจ่างหมดแล้วนี่
ไม่ใช่ ข้อมูลที่ยังไม่กระจ่างก็ยังไม่กระจ่างอยู่อย่างนั้น
แล้วข้อมูลที่ท่านภูมิกับให้สัมภาษณ์เราเนี่ยนะคะ แหมเทียบเคียงกันแล้วมันไม่ไม่ไม่ไปทางเดียวกัน
วันนี้สองท่านคุยกันกับดิฉันนะคะคุณช่อเพชรนวลวันและก็ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมสวัสดีค่ะ

วันนั้นงงมากเลย งงมากว่าตามคุณช่อเพชรไม่เจอเอ๊ะทำไมเกิดอะไรขึ้น
ทำไมพอเป็นข่าวตำรวจไปวัดแล้วเราติดต่อลูกสาวของของคุณพ่อไม่ได้ที่ตามหานะคะพระเด็ด
เสร็จแล้วก็นึกว่าเรื่องเงียบเพราะว่าที่ภูมิกับเล่าให้เราฟังมันก็เคลียร์หลายประเด็นนะคะคุณช่อเพชร ค่ะ

ได้ค่ะได้ดูย้อนหลังแล้ว อ่าได้ดูย้อนหลัง อะมาทนายรณรงค์ก่อน
คือทนายเอกทนายเอกพาไปร้องกองปราบ
แล้วก็อยากจะร้องพบทบซึ่งก็ไปด้วย ซึ่งก็ไปด้วย ไปด้วย
ตกลงแล้วเนี่ยไม่เคลียร์เหรอคะ ก็ถ้าเคลียร์ก็ต้องเจอสิครับว่าอยู่ไหน
คือคือคำว่าเคลียร์คือต้องเจอโทษนะคะคือไม่ว่าท่านจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่คือต้องเจอ
ต้องเจอถ้าไม่เจอจะมาบอกว่าเขาไม่ติดใจไม่ได้
ได้ตรวจได้สอบถามภูมิกับไปไหมคะคุณช่อเพชรว่าตกลงแล้ว
ที่มีข่าวว่าพระเด็จ คุณพ่อเนี่ยนะคะยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมีข่าวว่ามีชีวิตอยู่
ตกลงได้เจอไหม แล้วเราได้ข่าวในพื้นที่เหมือนกันไหม ไม่ได้เจอค่ะ
ว่าอาจจะมีคนพบอาจจะมีคนเห็นอยู่หมู่บ้านนั้นอยู่หมู่บ้านนี้
อยู่พื้นที่นั้นพื้นที่นี้ มีค่ะมีมีเขาบอกว่าเห็นเห็นพระรูปเนี้ย
อยู่หมู่บ้านหลังเขาซึ่งเราก็ไปกับตัวค่ะ
คือเราก็เอารูปรูปของพระพ่อไปให้เขาดูเขาก็บอกว่าใช่
เราก็เลยขอร้องให้เขาอะพาเราไป แต่ไม่ใช่อะค่ะ
เจอตัวไหมคะเจอค่ะเจอตัวค่ะ
เป็นพระเหมือนกัน เป็นพระเหมือนกันแต่ไม่ใช่
พระพระรูปนั้นท่านท่านอยู่วัดในพื้นที่นั้นเหรอคะ
เขาอยู่เหมือนเหมือนเขาอยู่กระท่อมปลายเขาในป่าค่ะเหมือนพระธุดงค์อะค่ะ
อยู่รูปเดียวเลยเหรอคะอยู่รูปเดียว
แล้วชาวบ้านก็คิดว่าเนี่ยคือพระเด็ด พระพ่อของคุณช่อเพชร ใช่ ใช่
ไม่ใช่ ได้ได้ไปสนทนาธรรมไหมคะได้ไปสอบถามไหมคะ ไม่ใช่
ว่าท่านมาจำจำอยู่ตรงนี้นานหรือยังอ่าท่านมาจากไหนได้ได้สนทนาไหมคะ
ไม่ค่ะ เห็นแล้วไม่ใช่พ่อก็กลับเลย ไม่แต่ว่าคือแต่ได้เห็นหน้าแล้ว
แล้วชาวบ้านที่บอกว่าใช่ดูรูปพ่อแล้วใช่ไปด้วยกันไหม
ไม่ไป ช่อเพชรไปคนเดียวเหรอคะ ค่ะไปไปไปกับอุทยานนะคะ
ไปเจอเจ้าหน้าที่อุทยานค่ะตำรวจพื้นที่ไปไหมตำรวจสพ.
ไม่ไม่ไปค่ะ แล้วตำรวจรู้ไหมว่าที่มีข่าวอาจจะเป็นพระรูปนี้
ได้คุยกับตำรวจไหมคุยค่ะแต่เราก็แจ้งเขาไปว่าไม่ใช่
วันนั้นที่ภูมิกับพูดกับพี่เนี่ยคือน่าจะหมายถึงพระรูปนี้ป่ะ
น่าจะหมายถึงพระรูปนี้ เอาใหม่ได้ยินข่าวว่าเจอเนี่ย
เจอรูปเดียวเหรอคะหรือได้ยินหลายข่าว หลายข่าวเดียวค่ะ
ข่าวเดียวรูปนี้แหละ ไม่ใช่ว่าได้ยินหลายๆรูปหลายๆที่ รูปนี้แหละ
หลายข่าวนะที่ที่บ้านหลังเขาเลยค่ะบ้านน้ำดั้นนะคะ
บ้านน้ำดั้นกับบ้านช่อเพชรเนี่ย นับจากเขาอยู่ตรงกลางนะ
จากเขาที่เป็นผาขึ้นไปเนี่ยนะคะ ไปบ้านน้ำดั้น
เกือบร้อยโลอะค่ะ เกือบร้อยโล ค่ะ ฮะ เกือบร้อยโลเหรอ
ก็ งั้นงั้นเขานี้ก็ใกล้บ้านช่อเพชรกว่าสิ
คือเขาที่ที่ที่ว่าเขาเขาใหญ่ใช่ไหมค่ะ
แล้วมันกินพื้นที่เยอะเหรอ เขาลูกไหนคะ
คือพี่พี่นับจากที่ท่านรับกิจนิมนต์ขึ้นไปอะ ผาขี่ควายเนี่ยเหรอคะ ใช่
คือผาขี่ควายจะอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ

แล้วผา ผาขี่ควายที่ว่านี้อยู่ไกลจากบ้านน้ำดั้นไหม
เกือบร้อยโลค่ะซึ่งซึ่งมันมันไม่มันไม่ใกล้นะ
ใช่มันไม่ใกล้แล้วมันเป็นบ้านป่าค่ะ
คือถ้าจะไปอะลำบากมาก คือต้องมีรถไปส่งอะค่ะ
ซึ่งคุณก็ไปมา ค่ะเอามอไซค์ไป
คือข้อมูลของคุณช่อเพชรที่ที่บอกเราวันแรกนะ
กับหลังจากที่ทางตำรวจพื้นที่นะคะ

แล้วก็ท่านผู้กำกับให้สัมภาษณ์เราตลอดทั้งรายการ ครับ
ดิฉันคิดว่ามันเคลียร์เกือบทุกเกือบนะไม่หมด

กำลังจะถามว่าในมุมทนายเนี่ยอะไรบ้างที่ที่ต้องเริ่มใหม่หรือตรวจสอบอีก ครับ

คือวันเมื่อวานเนี่ยได้ให้ปากคำกับ
ทางชุดสืบสวนของกองปราบปรามแล้ว

คือหลายอย่างก็ยังสงสัย
ยังมีเหตุสงสัยทั้งตัวบุคคลทั้งตัวสถานที่
ทั้งตัวจุดที่มีการพูดทีเล่นทีจริงว่าตายแล้วตรงจุดนั้นจุดนี้
จริงข้อมูลวันนั้นที่เราคุยกันกับคุณช่อเพชร

เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงกับข้อมูลนี้

ผาที่สงสัยว่าตกไปตาย

รถที่เอาไปล้างบ่อยหรือตัวบุคคลที่สงสัย
คืออันนี้ณวันนั้นที่เราคุยกันเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้
ก็คือเก็บไว้ก่อนไม่รู้จะเอาไปใช้ยังไงดี ทีนี้เรียนขอไล่เรียงแบบนี้ ใช่
พระเด็ดเนี่ยไม่หลงเขาลูกนี้แน่นอนเพราะ เขาที่เรากำลังพูดถึงไม่ได้ใหญ่ ไม่ค่ะ
ค่ะอ่าแล้วก็เมื่อก่อนหาของป่าเพราะฉะนั้นรู้ซอกมุมของ
วันที่เกิดเหตุที่ไปกับพระอำนาจเนี่ยตอนนั้นเป็นพระอำนาจเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นที่ไปกับพระอีกรูปนึงเนี่ยไม่ได้ขึ้นทางปกติที่คุณพ่อขึ้น
ใช่ไปขึ้นทางที่มันชัน
ซึ่งก่อนหน้านั้นพระสามรูปที่นิมนต์ขึ้นไปก็หลง
อ่าเรื่องนี้ตกลงตกลงพระเด็ดคุณพ่อเนี่ยจะหลงหรือไม่หลงไหมคะ

คือมันก็แปลกตั้งแต่ขึ้นทางชันแล้วนะคะเพราะว่ายังไงท่านก็ขึ้นไม่ไหวอะค่ะ
เพราะมันชันมากมันจะมีแค่ต้นไม้เล็กแค่เรายึดอะค่ะ
คำว่าชันนี่คำว่าชันนี่มันชันแค่ไหนคะ
ชันมากก็ก็เดินสี่ขาขึ้นนะคะคือคานขึ้นเลยค่ะ

คือหนูอันนี้หนูหนูได้คุยคุยกับพระพระรูปรูปนั้นเหมือนกันนะคะ
ว่าคิดยังไงถึงไปขึ้นจุดนั้นกัน

อำนาจใช่ไหม อำนาจที่เคยเป็นพระอำนาจนะ ค่ะ
แล้วโดนศึกไปแล้วอะเขาบอกว่า

แล้วก็เออแล้วก็ไม่รู้อะก็พ่อพ่อเราอยากขึ้นทางนั้น

หนูก็เลยบอกว่ามันใช่มันใกล้ก็จริงแต่ว่ามันชันมากเลยนะ
พ่อเขาขึ้นไม่ไหวอยู่แล้วทำไมเขานึกยังไงเขาถึงไปขึ้นทางนั้น
เขาก็บอกไม่รู้เขาก็ไม่พูดอะไร
คือถ้าจากปากคำของอำนาจอดีตพระอำนาจเนี่ย
คือยืนยันว่าวันนั้นที่ขึ้นไปกันสองรูปขึ้นทางนั้นแน่

คุณช่อเพชรเชื่อไหมว่าคุณพ่อจะว่าพระพ่อจะไปขึ้นตรงนั้น

ต่อให้เขายังเป็นนุ่มเขาก็ไม่ขึ้นนะคะทางนั้น

ทางที่ว่าชันเนี่ยนะคะคนคนคนกลุ่มไหนใช้เส้นทางนั้นบ้าง
ไม่มีค่ะส่วนน้อยค่ะ
ตอนที่หลวงพ่อ กำยำกว่านี้นะคะยังฉกาจฉกรรจ์กว่านี้
ตอนที่ยังไม่เป็นพระซะด้วยซ้ำใช้ทางนั้นไหม

แต่หลวงพ่อรู้ว่ามีทางนั้น
รู้ค่ะแต่ว่าไม่เคยขึ้นท่านบอกว่ามันชันท่านขึ้นไม่ไหว
มันเป็นทางที่ มันมีร่องรอยคนขึ้นเยอะไหมคะ
ไม่เยอะอะค่ะคือแบบแทบจะไม่มีคนเดินนะคะ
คือไม่มีใครเดินเลยทางเส้นนั้น
เราเรียกมันว่าเป็นทางหรือเปล่าตรงนั้น แล้วคนที่นั่นน่ะเรียกว่ามันคือทางขึ้นหรือเปล่า ไม่อะค่ะ
เดี๋ยวมาอีกก็คือเรื่องของตกลงแล้วเนี่ย

เพราะถ้าฟังจากท่านผู้กำกับก็คือเจ้าอาวาสรับรู้นะ
รับรู้รับทราบแล้วก็ให้ขึ้นไป

ก็ อันนี้ก็ไม่รู้นะคะเพราะว่า
หนูได้ไปหนูได้ไปถามเขาวันแรกคือวันที่สิบเก้า
ท่านบอกว่าท่านไปกิจนิมนต์ต่างจังหวัดอะค่ะ
คือท่านบอกว่าท่านไม่รู้ท่านไม่ได้อยู่

หมายถึงว่าท่านไม่รู้เลยเรื่องที่สองรูปนี้ขึ้นไปบนเขา

แล้วท่านรู้เรื่องไหมว่ามีคนนิมนต์ขึ้นไปงานบนผาน่ะ
ตอนแรกท่านบอกไม่รู้อะพอพอวันต่อมาท่านบอกว่า ท่านส่งไปเอง

คุยแค่ครั้งเดียวคือวันที่สิบเก้าตอนเย็นนะคะ
ซึ่งสิบเก้าตอนเย็นคือวันที่รู้กันว่าพระเด็ดหายไปแล้ว

วันที่สิบเจ็ดนั้นท่านไม่อยู่ ท่านรับ กิจต่างจังหวัด ท่าน ไม่อยู่ ค่ะ

คือก็มันไม่รู้นะแต่ว่าในมุมหนึ่งผมว่ามันต้องมีการเชื่อมต่อ
คือผมว่าเจ้าอาวาสเองก็ไม่เชื่อว่าว่าพระเด็ดจะหลงป่า

ก็อันนี้คือน้องเขาเล่าข้ามไปอย่างหนึ่ง

ภูเขาที่บอกว่าหลงหลังบ้านเขา
หลังบ้านเขาเขาโตมาตั้งสี่สิบห้าสิบปี เขาจะหลงได้ยังไง อ่า
แล้วมันไม่ใช่ป่าดิบชื้นมันเป็นป่าธรรมดาโล่งด้วย

ระยะทางจากตีนเขาขึ้นไปยอดเขาแค่กิโลเดียว

คุณช่อเพชรหลงไหม

คือเด็กปสองปสามเขาก็ขึ้นถึงนะคะ
เพราะว่ามันเป็นทางตั้งแต่ตีนเขาจนถึงยอดเขาเลยค่ะ
คือจะมีทางไปตามทางไปเรื่อยมีแค่สายเดียว

แล้วก็ยืนยันว่าถ้าจะบอกว่าเดินตาม อำนาจไม่ทัน
ตอนนั้นเป็นพระเนี่ยไม่ทันเหนื่อยคลาดกันไม่ใช่
เพราะหลวงพ่อไม่น่าจะเลือกขึ้นทางนั้นตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ

คำว่าไม่รู้เรื่องคือไม่รู้เรื่องกิจบนเขา
ไม่รู้เรื่องว่าพระหายยังไงไปยังไงกัน
อ่า เอ่อ เอางี้นะคะบทสนทนาที่คุณช่อเพชรคุยกับเจ้าอาวาสได้ข้อมูลอะไรบ้างณ

ก็คือเราก็ไปถามว่าพระอาจารย์เห็นว่าพระพ่อหายไปสามวันแล้วเหรอ
ท่านลงมาหรือยังท่านกลับมาหรือยัง
เขาก็มองหน้าท่านก็มองหน้าท่านก็ถามเราว่าเราอยากให้เจอหรือไม่อยากให้เจอล่ะ
หนูก็เลยบอกว่าอยากให้เจอค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่าเห็นชาวบ้านก็เห็นว่าท่านกระโดดหน้าผาลงมาแล้วนี่โยม
หนูก็เลยถามว่าโดดทำไมอะคะ เห็นว่าโหนเอายอดหวายนะที่หน้าผา
หนูก็เลยถามว่าท่านท่านได้ยินมาจากใครเดี๋ยวหนูจะไปถามเขา
หนูก็เลยออกมาตั้งแต่นั้น
ได้ได้คุยกับท่านนานไหมคะวันนั้น
ไม่นานค่ะแค่แค่นี้ก็ออกมาค่ะ

โหนยอดหวายค่ะเป็นเป็นของป่าค่ะ เออ
คุณช่อเพชรนะตอนนั้นที่คุยกับเจ้าอาวาสคิดว่าท่านท่านพูดจริงหรือท่าน คือมีความหมายอื่นไหม

บอกว่าพระล้อเล่นก็ไม่เหมาะสมที่จะถามอย่างนี้ซะด้วยซ้ำไปนะคะคือคือคิดว่าท่านพูดพูดจริงคือความหมายตรงๆเลยใช่ไหม

ไม่ค่ะ พอดีท่านมีแขกอะค่ะหนูหนูก็เลยรีบออกมา แล้วที่
แล้วที่ถามว่าอยากเจอหรือไม่อยากเจอหรือไม่อยากเจอแปลว่าอะไร

แล้วจากวันนั้นวันที่สิบเก้า ไม่ได้พบกับท่านอีกเลย

คือหมายถึงว่าคือเราไม่ได้เข้าไปหาท่านอีกเลยใช่ไหม
ไม่ได้เข้าไปท่านก็ไม่เดินอะไรเข้ามาหาเรา
อะมาอีกเรื่องหนึ่งตกลงจีวรเนี่ยเราก้ำกึ่งหรือเราเราแน่ใจว่านั่นคือจีวรของหลวงพ่อ
คือจีวอนมันใช่อยู่แล้วค่ะยิ่งยิ่งผ้าห่มคือผ้าห่มเขาเอาไปจากที่บ้านเพราะเป็นคนขนไปให้ท่านเองอะค่ะ
ไม่ใช่ผ้าห่มที่ใช้กันอยู่แล้วในวัดเหรอ?
ไม่ใช่ค่ะผ้าห่มผืนนี้เอาไปจากที่บ้านนะคะเพราะเพราะเป็นคนเอาไปให้ท่านเองอะค่ะ
แล้วหลานน้อยค่ะหลานที่อยู่บ้านเขาก็บวชบวชแล้วก็เขาก็นอนอยู่กับหลวงตาค่ะ
เขาก็ยืนยันว่าผ้าห่มผืนนี้เขาก็ใช้ปูนอน เพราะว่าไอ้ตรงชายชายผ้าห่มข้างบนมันจะขาด
หลานที่เคยไปบวชอยู่เนี่ยนะคะเคยเห็นผ้าห่มสีแบบเนี้ย หรือคล้ายๆก็ได้อะสีโทนเดียวกันเนี่ยในวัดน่ะที่พระรูปอื่นใช้มีไหม
ก็น่าจะมีค่ะแต่ว่าผ้าห่มผืนเนี้ยคือมันขาดอะค่ะคือมันขาดแล้วมันไม่มีไส้ข้างในนะคะก็คือแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเอาเอารองพื้นอีกทีหนึ่งอะค่ะ

หลานน้อยเราก็จำได้เพราะว่าเราเป็นคนซักผ้าห่มให้พ่อ
แล้วจีวอนคุณช่อเพชรจำได้แน่หรือหลานจำได้
จีวอนก็เคยเห็นค่ะหลานก็ยืนยันค่ะเพราะว่าท่านนั่งทับยางไม้มันจะเลอะตรงชายอะค่ะ
อะแล้วการที่เรียนถามย้ำนะคะเพราะตอนนั้นเราคุยกันแล้ว

ตกลงห่อผ้าที่มีจีวอนอยู่ด้วยเนี่ย รู้ได้ยังไง
คือเราพยายามตามหาบนเขายังไงก็ไม่เจอ
ชาวบ้านเขาก็จะมีบางส่วนที่พึ่งศัยศาสตร์อะค่ะ
เขาก็ทักมาว่าลองไปดูหลังวัดหน่อยนะ

ส่วนกุฏิกุฏิที่บอกว่าเหมือนโดนลื้อค้นน่ะนะคะ

กุฏิเป็นอย่างนี้แหละเป็นแบบนี้
ไม่ใช่ว่าไม่เคยไปกุฏิพ่อค่ะ

เคยเข้าไปเอาผ้าห่มมาซักให้ท่านด้วยค่ะ
คือวันวันที่เข้าไปเอาผ้าห่ม
ก็คือว่าท่านรับกิจนิมนต์ไปไปสวดศพ
ท่านก็ปิดปิดประตูปิดหน้าต่างเราก็เปิดเข้าไป

ปกติแล้วหลวงพ่อเนี่ยจะจะเหมือนกับเก็บตัวอยู่แต่ในกุฏิไหมคะ
ไม่ออกมาเสวนากับใคร
ไม่ค่ะท่านท่านก็จะนั่งเล่นอยู่ที่หน้ากุฏิอะค่ะ
เพราะว่าจะมีโต๊ะหินอ่อน
อีกอย่างหนึ่งคือตกลงวันที่หลวงพ่อ รับกิจไปวันที่สิบเจ็ดธันวาคม

หลวงพ่อ ดื่มสุราไหม อันนี้ หนูไม่เห็นนะคะเพราะว่าหนูหนูไม่หนูไม่ได้อยู่ด้วย
คุณช่อเพชรบอกตำรวจไหมว่าหลวงพ่อดื่ม
ก็ท่านท่านก็จะมีดื่มบ้างนะคะแต่แต่วันนั้นหนูไม่รู้ว่าท่านดื่มไหม
วันที่ตำรวจลงพื้นที่ไปที่วัดคุณช่อเพชรบอกตำรวจไหมว่าวันที่พ่อหายตัวไปพ่อดื่ม

วันที่ตำรวจไปสอบพระที่วัดนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสพระหรือเนรก็แล้วแต่คุณช่อเพชรอยู่กี่ชั่วโมงที่วัด
วันที่สอบเหรอคะ อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ใช่ค่ะ
เฉพาะตัวคุณช่อเพชรเองนะคะได้คุยกับ ท่านภูมิกับเป็นท่านเป็นคนสอบท่านเดียวเลยใช่ไหม ใช่
คุณช่อเพชรคุยกับท่านผู้กำกับเฉพาะตัวเรานะคะตอบคำถามอยู่นานไหมคะ
ก็นานนะคะก็คืออยู่อยู่นั่งอยู่ในนั้นจนจนเขาจบจบการสอบถามอะค่ะ
ซึ่งสิ่งที่คุณช่อเพชรพูดกับผู้กำกับกับสิ่งที่คุณช่อเพชรพูดกับคุณจอมขวัญเหมือนกันไหมคะ
เหมือนค่ะเหมือนทุกอย่างค่ะ

ซึ่งวันนี้ที่คุณช่อเพชรเล่ามันก็ไปทางเดียวกันกับวันนั้นที่เราโทรศัพท์สัมภาษณ์กันใช่ไหม

เขาเล่าให้กองปราบฟังเขาก็เล่าอย่างนี้แหละ

ที่ดิฉันถามนี่แหละ ใช่ครับ ใช่

คือ พระหลวงพ่อเนี่ยนะมีประวัติโทษนะคะประวัติเสพยา เมา ติดสุรามีไหม มี
มีติดสุรา มีติด สุราอย่างเดียวมีติด สุรา อืม
สงสัยไหมว่าเอ๊ะหรือแบบมีเรื่องอะไรในใจ
ไม่ได้บอกคนในบ้านไปไหนแล้วไม่บอกเลย
ตอนนี้เห็นเป็นข่าวใหญ่โตยิ่งไม่ออกมาใหญ่เลย
เห็นเป็นข่าวใหญ่เนี่ยถ้าเขาอยู่เนี่ย
เขาก็ต้องติดต่อกลับมาแล้วคุณจอมขวัญ

ใครเห็นเขาผ่านหน้าบ้านหรือเดินไปตรงไหนตรงไหน

จริงมันเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปนะ
แล้วมันหายไประยะหนึ่งแล้วกลับมาใหม่ตอนที่เจอกับทนาย
ไม่แต่คือทนายไม่ตั้งข้อสังเกตเลยใช่ไหม

เช่นเป็นการเข้าใจผิดจริงแล้ว
หลวงพ่ออาจจะไปอยู่ที่ไหนมีเรื่องไม่สบายใจ

อุ้ยเป็นข่าวดัง อุ้ยถ้าเป็นข่าวขนาดนั้นเป็นข่าวอย่างเงี้ย
ถ้ายังอยู่ต้องออกมาแล้วมันไม่ได้ข่าวเล็กแล้วนะตอนนี้

ก็ติดต่อมาหน่อยลูกเขาเป็นห่วงนะเนี่ย
ท่านจะเป็นคนที่ห่วงลูกมาก
แล้วก็หนูก็จะมีลูกเล็กอยู่อะค่ะ
คือท่านจะห่วงมากอะค่ะ

เดี๋ยวเราจะคุยกับทางท่านเจ้าอาวาสด้วยนะคะ

ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอนครไทยด้วยนะคะ

คุณผู้ชมคะเราจะสนทนาธรรมกับเจ้าอาวาสวัดบ้านพร้าว
ท่านก็ยังเป็นเจ้าคณะอำเภอนครไทยนะคะ

คือตกลงตอนนี้ในส่วนของท่านเองเนี่ยมีข้อมูลบ้างไหมคะ
ว่าตกลงพระเด็ดยังมีชีวิตอยู่หรือว่าหรือไม่มีแล้ว
เอ่อก็ ในส่วนของอาตมาเองไม่มีนะไม่มี
ก็คงจะมอบหมายให้ทางเจ้าที่เขาดำเนินการดีกว่า
ค่ะไม่ไม่มีข้อมูลส่งถึงทั้งในฐานะเจ้าอาวาส
ทั้งในฐานะเจ้าคณะอำเภอเลยเหรอคะท่านเจ้าอาวาส
ใช่ไม่มีไม่มีเพราะว่าเราได้ทำการค้นหาทุกวิถีทางแล้ว
ในเมื่อไม่พบก็คงจะต้อง มอบหมายให้ทางเจ้าที่เขาได้ดำเนินการ
น่าจะดีกว่า ค่ะท่านเจ้าวาดคะตอนที่ตอนที่โยมช่อเพชรเข้าไปบอกท่าน
วันที่สิบเก้าธันวาคมเนี่ยนะคะตอนนั้นท่านทราบข้อมูลอะไรบ้างคะ
ก็ไม่มีใครมาบอกกันนะเพราะว่าทางวัดทราบเองอะ
ตอนที่ท่านทราบนี่ ทราบเองตั้งแต่ตั้งแต่วันที่สิบ สิบเจ็ด
ตอนเย็นก็ยังไม่ได้ข้อมูลว่ากลับมาที่วัด วันที่สิบแปดอาตมาไปพิษณุโลก
เย็นตอนเย็นก็โทรเช็คพระในวัดว่ากลับมาหรือยัง
ก็ได้รับคำตอบจากพระว่ายังไม่ยังยังไม่กลับมาค่ะ
หลวงน้ากลับมาหรือยัง ก็เลยให้พระท่านไป ค่ะ

ท่านไปเช็คดูกันก็ยังไม่เห็นพระสมเด็จ
ก็เลยเป็นการเริ่มต้นในการค้นหากัน
เอาเอาข้อมูลครั้งแรกเลยที่ว่าพระเด็ดไม่ได้กลับวัด
ท่านท่านเจ้าวาดทราบจากทราบจากพระอำนาจตอนนั้นที่ยังเป็นพระอยู่ป่ะคะ
หรือว่าทราบจากพระรูปไหนหรือว่าเนรรูปไหนคะ
ก็ทางวัดแหละเพราะว่าให้เขาไปดูกัน

ก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจไงว่า พระสมเด็จยังไม่ได้กลับมา
แล้วตอนที่รู้ว่าพระเด็ดยังไม่ได้กลับวัดเนี่ยคือรู้จากใครคะท่านค่ะ
ก็พระท่านไปดูกันที่กุฏิไงทั้งพระทั้งเนร หลายรูปอะ ค่ะ
คือพระลูกวัดมาบอกท่านเจ้าอาวาส
ท่านเจ้าวาดก็เลยเหมือนกับให้ไปไปดูอีกทีใช่ไหมคะ

ทีนี้ท่านได้เรียกพระอำนาจตอนนั้นที่เป็นพระเนี่ยนะคะได้เรียกมาถามไหมคะ
ก็ไม่ได้เรียกแล้วนะ ไม่ได้เรียกไม่ได้เรียก ค่ะ
แล้วตอนนั้นท่านหาข้อมูลจากใครคะว่าพระเด็ดไปไหนจะไปตามที่ไหนนะคะท่านค่ะ
ก็เท้าความว่าวันที่สิบเจ็ดพระเด็จได้เดินทางมาที่เขา
พร้อมกับพระนาฏเพื่อไป
ร่วมในพิธีชยันโตเพื่อเอาธงขึ้น
ซึ่งพระนาฏกับพระเด็จนั้นมาด้วยกัน
เดินทางมาขึ้นรถหน้ากุฏิของของอัตมาเอง
แล้วก็พระอำนาจก็เข้าไปบอกว่าจะจะไปขึ้นเขา
อัตมาก็บอกว่างั้นไปรูปเดียวพอ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ล่วงหน้าไป
รูปแล้ว มีพระสองรูปแล้วก็เนรรูปหนึ่ง ค่ะ
ล่วงหน้าขึ้นไปแล้ว ก็เลยบอกว่างั้นให้พระสมเด็จขึ้นไปก็แล้วกัน ค่ะ
ให้พระนาฏอยู่วัดคือไม่ต้องไป เพราะว่ามีฉันเพลด้วย
พระไม่พอก็เลยพระนาฏก็เลยบอกว่า
งั้นผมไปส่งพระสมเด็จที่ตีนเขา เขาก็ไปส่งกันที่ตีนเขา ค่ะ
แล้วที่พระอำนาจกลับมาเนี่ยท่านเจ้าวาดโทรตามหรือว่าพระอำนาจกลับมาเองคะ
ก็เขาไปที่ตีนเขาแล้วเขาขึ้นไปที่บนยอดเขาด้วย อ๋อค่ะ
ไปพบไปพบคนคนหนึ่งชื่อโตล่าเขาอยู่บนเขาพูดคุยกันประมาณสักสิบนาที
แล้วเขาก็ลงมาถึงที่วัดถึงที่วัดประมาณสี่โมง
สี่โมงครึ่งกว่า ในระหว่างเดินทางลงจากเขาก็เห็นว่า ค่ะ
เขาเรียกหากันอยู่ก็มีเสียงตอบรับอยู่อืม
แล้วก็พระนาคกลับมาถึงที่วัดประมาณ สี่สิบโมง
เกือบสี่สิบนาทีแหละ ค่ะท่านท่านเจ้าวาดคะ
ท่านเจ้าอาวาสทราบไหมคะว่าพระสองรูปนี้มี

อืมก็ไม่ อัตมาไม่ทราบนะไม่ทราบ
แต่ก็มีพระท่านท่านคุยในเชิงว่าลักษณะนิสัย
การพูดการจาก็เป็นลักษณะอย่างนั้นถ้าใครไม่เข้าใจก็
ก็คิดว่าเป็นการพูดแบบแบบโกรธกันอะไรอย่างนี้
หมายถึงพระรูปไหนคะหมายถึงพระอำนาจตอนนั้นเหรอคะ
พระอำนาจก็เขาก็พูดแบบแบบน้ำเสียงเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ
ท่านเจ้าอาวาสทราบไหมคะว่าพระอำนาจติดยานะคะ
ก็ทราบว่าแต่ก่อนก็เคย เคยเคยเคยทราบว่าเขา
เกี่ยวข้องกับพวกนี้อยู่ ค่ะ พระอำนาจบวชที่วัดนานยังคะท่าน
ประมาณก็พรรษาเดียว พรรษาเดียว บวชครั้งเดียวใช่ไหมคะ อ่า
ที่บวชวัดมะพร้าวนี่ครั้งเดียวนะครั้งเดียว อืม
ท่านคะวันนั้นที่ทางโยมช่อเพชรเข้าไปสอบถามจากท่านเนี่ยนะคะ
ที่ท่านบอกว่าได้ได้ข้อมูลมาว่าอะไรอะ
โดดหน้าผาลงมาโหนยอดหวายลงมาอันนี้มีความหมาย
มีความหมายว่าอะไรคะท่าน ไม่มีความหมายอะไรมันไม่ใช่เรื่องจริง
เรื่องพูดเล่นเล่นกัน เพราะว่าเอามาสอบถามดูกันหมดแล้ว

ไม่มีมูลไม่มีมูล อ๋อค่ะ คือคือตอนนั้นที่ที่พูดเล่นกับโยมช่อเพชรเนี่ย
คือไม่ได้ได้ข้อมูลอะไรมา จะมาไม่ ไม่ได้คุยนะ
ไม่ได้คุยกับโยมช่อเพชรไม่ไม่ไม่เคยได้คุยกัน แล้วก็
เรื่องอะไรต่างๆที่เป็นข่าว เรื่องที่ไม่จริงมันก็เยอะไง ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเอาใหม่นะคะคือ วันที่สิบเจ็ดเนี่ย
คือวันที่พระเด็ดหายไป นับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ยนะคะท่านเจ้าอาวาส
พบกับโยมช่อเพชรบ้างไหมคะ ก็ พบไหมก็เห็นเฉยๆนะเห็น
แต่ไม่เคยเอ่อแต่ไม่ได้คุยกัน ก็จะได้พบได้เจอได้คุยกันก็ตอนที่ไปช่วยกันค้นหาแค่นั้นเอง
โยมช่อเพชรไม่เคยเข้าไปสอบถามจากท่านเหรอคะ ไม่เลยเป็นทางการนะ
เพราะมาก็คือทาง ตำรวจเชิญมาแล้วก็มาพบมาเจอกันเฉย
ท่านได้พบโยมช่อเพชรได้คุยกับโยมช่อเพชรเนี่ยคือวันที่ตำรวจไปที่วัดเหรอคะ
อ่าใช่วันที่ผู้กำกับท่านท่านเรียกตัวผู้ที่เกี่ยวข้องที่พูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้
เอามาพูดคุยกันเอา มาถามเอามาถามข้อเท็จจริงว่าได้พูดจริงไหมอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือพอเอามาถามแล้วก็คือไม่ได้มีข้อมูลที่เป็นจริงเลย
ค่ะท่านแล้วที่แล้วที่ท่านท่านเจ้าอาวาสพูดพูดว่า โดดหน้าผาโหนยอดหวายเนี่ย
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดจะมาไม่ได้พูด ไม่ได้พูดแล้วก็ มีคนไปเห็นอย่างนั้น
แต่พอถามจริงจริงแล้วมันก็ไม่ใช่อะ เดี๋ยวนะคะตกลงว่าท่านท่านพูดหรือไม่พูดคะ
เรื่องไม่ไม่อัตมาไม่ได้พูดแล้วไม่เคยพูดไม่เคยให้ข้อมูลกับใครตรงไหน
ค่ะแล้วที่เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านบอกว่าเป็นการพูดเล่นไม่ได้ ไม่ได้มีอะไร
ตกลงพูดหรือไม่พูดคะไม่ว่าจะเล่นหรือจริงเนี่ยค่ะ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
น่าจะเป็นการพูดเล่นกันมั้ง ตกลงโดดโดดหน้าผาโหนยอดหวายเนี่ยท่านไม่ได้พูดออกจากตัวท่านใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่ได้พูดไม่ได้พูด แล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าหน้าผายอดหวายมันอยู่ตรงไหน แล้วที่ท่านบอกว่า
อืมนับตั้งแต่ที่พระเด็ดหายไปท่านได้เจอกับโยมช่อเพชรเนี่ยก็คือวันที่ตำรวจ ไปที่วัด
ไม่ไม่ไม่มีว่าโยมช่อเพชรจะเข้าไปสอบถามจากท่านก่อนใช่ไหมคะ ไม่มีไม่มี
แล้วมีแล้วมีใครที่เป็นญาติของพระเด็ดเข้าไปสอบถามจากท่านไหมคะนับตั้งแต่วันที่พระเด็ดหายไป
ก็ไม่มีนะไม่มีนักข่าวอะไรต่างไม่มีจะมาอยู่อยู่เฉยอยู่คนเดียวนี่แหละ
ไม่มีเลยเหรอคะไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวเหรอคะท่าน
ไม่มีใครเข้ามาถามไม่มีใครเข้ามาสอบมาอะไรเลย
แล้วตกลงที่น้องสาวพระเด็จไปถามท่านที่ท่านบอกเมื่อสักครู่นี้ล่ะคะ
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นไง เป็นวันแรกเลยที่ไปถามว่าหลวงน้ากลับมาหรือยัง

ท่านค่ะในวัดมีพระกี่รูปมีเนรกี่รูปคะท่าน
ก็ทั้งพระทั้งเนรในช่วงนั้นก็ร่วมยี่สิบอะ อืม มี
มีพระที่มีปัญหากันอยู่หลายรูปหลายคู่ไหมคะท่าน
ไม่มีนะก็ไม่มีอะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ท่านคิดว่า พระเด็ดเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะที่จะหลงเขานะคะ

แล้วก็สองเป็นเรื่องเป็นสถานที่ท่าน ท่านหากินอยู่แถวๆนั้นอยู่แล้ว
ค่ะมันมันไม่น่าจะหลงอืมท่านในส่วนตัวท่านเจ้าวาดเอง
ท่านคิดว่าพระเด็ดเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหมคะ อันนี้ไม่ทราบนะไม่ทราบ
ไม่ทราบ ระหว่าง ท่านจำได้ไหมคะว่าพระเด็ดมาบวชที่วัดตั้งแต่เดือนไหนคะ
ประมาณสิบเอ็ดเดือนนะที่บวชอยู่ ประมาณสิบเอ็ดเดือน
แล้วท่านได้สนทนากับพระเด็ดอยู่หลายครั้งไหมคะ ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเพียงแค่เดินผ่านไปก็ยิ้มแล้วก็ทักทายกันเฉย
เพราะส่วนใหญ่ก็อาตมาก็มีภารกิจอยู่นะ ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเท่าไหร่
ค่ะเอ๊ะทางทางตำรวจเนี่ยได้มา สอบถามท่านไม่ว่าจะเป็นที่วัดหรือว่านิมนต์ท่านไปที่โรงพักก็แล้วแต่รวมทั้งหมดกี่ครั้งแล้วคะ
ก็รู้สึกมามาพูดคุยกันครั้งเดียวในในเชิงพูดคุยนะพูดคุยขอข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้สอบไม่ได้อะไรหรอก อ๋อก็คือวันนั้นที่ที่ค่ะ ก็ก็ครั้งเดียวอะ
ประมาณครั้งเดียวแล้วก็พูดคุยกับพระลูกวัดเนรอะไรต่าง
ก็เพื่อหาข้อมูลแค่นั้นเอง ค่ะอืม ท่านให้ความเห็นตำรวจไปว่ายังไงบ้างคะ
เรื่องนี้ค่ะ ก็ มันเป็นเรื่องที่ ทุกคนทำกันเต็มที่แล้วนะ
ทำอย่างไรก็ไม่พบ แต่ก็ให้ข้อสังเกตไปว่าในวันที่ขึ้นไปปักธงเนี่ย
มีมีคนหนึ่ง เขาเห็น พระเด็ด เขาเห็นพระเด็ดแต่เห็นคนเดียว
แต่คนที่ไปด้วยนั้นไม่เห็น ก็เลยบอกว่า เอ๊ะเราสามารถพิสูจน์ได้ไหม
ที่มีโยมคนหนึ่งก็บอกว่าเห็นพระเด็ด เขายืนยันว่าเห็นจริงๆอะ
เอามาคุยที่เอามาคุยกันที่หน้ากุฏิก็ยืนยันว่าเห็นจริงจริง
ค่ะ มาคุยต่อหน้านายกอะไรต่างๆเขาก็บอกเห็นจริง ๆอ้าวถ้าถ้ายืนยันว่าเห็นจริงๆแหละ ค่ะ
ตรงสถานที่ที่โยมคนนี้เขาเห็นเนี่ย
เราตรวจสอบได้ไหมแล้วว่าไอ้ไอ้ตรงที่ไปยืนเกาะตรงนั้นน่ะ
มันมีมันน่าจะมีรอยเท้ามีร่องรอยอยู่
เราสามารถตรวจสอบได้ไหมว่าเป็นของพระเด็ด ถ้าเราตรวจสอบได้แล้วก็ยืนยันว่า ค่ะ
เออเป็นร่องรอยเป็นรอยเท้าของพระเด็จจริงๆแสดงว่าไอ้ตรงที่พระเด็จขึ้นไปน่ะ
เขาเขาไม่ได้หลงตรงนั้นเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วแหละ ค่ะ
ค่ะ อ่าเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ พอเข้ามาเข้ามาอีกทางหนึ่งแล้ว
อืมอันนี้คือที่ท่านให้ความเห็นกับตำรวจไปใช่ไหมคะ อ่า อ่าใช่ใช่
เป็นแต่ว่าเขาเห็นไม่จริงแค่นั้นเอง ก็ลองไปลองสอบถามดูว่า
เห็นจริงหรือเปล่าเห็นจริงก็น่ามันน่าจะมีร่องรอยอยู่
ท่านเจ้าวาดคะเรียนสรุปแบบนี้ถูกไหมคะว่าที่ที่มีความได้ยินมาว่า
คนนั้นเห็นคนนี้เห็นที่มีความมาบอกว่าคนนั้นพูดอย่างนี้
คนนี้พูดอย่างนั้นคือท่านกำลังจะบอกดิฉันหรือเปล่าคะ
ว่าทั้งหมดเนี่ย พอเอามาสอบถามจริงคือไม่จริงเลย
อย่างนี้ป่ะคะ ใช่ใช่ไม่จริงไม่จริงเพราะเพราะคุยกันต่อหน้า
ผู้กำกับเลยผู้กำกับจี้เลย จี้ทุกอย่างทุกทุกข้อนะ ส่วนใหญ่ ซึ่ง ค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่เป็นเรื่องจริงเลยที่มีข่าวออกไปอย่างนั้นไปเขียนข่าวอย่างนั้นอย่างนี้
ซึ่งซึ่งระหว่างที่ผู้อำกับสอบเนี่ย
ท่านเจ้าอาวาสอยู่ด้วยตลอดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ อยู่ด้วยอยู่ด้วย
อยู่กันเยอะมากอยู่กันเยอะคือคล้ายก็เคลียร์กันเลยว่า
ใครพูดจริงพูดเล่นพูดอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ได้ค่ะ
เข้าใจค่ะท่านเจ้าอาวาสค่ะขอบพระคุณท่านมากสำหรับตอนนี้นะคะ
นามัศกาลค่ะ พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ เจริญพร

ว่าได้เคยเข้าไปถามท่านเจ้าอาวาส เข้าค่ะ เข้าไปข้างในเลยค่ะ
ถามต่อหน้าเลย ซึ่งก็ได้คำตอบอย่างที่บอกดิฉัน
ก่อนที่จะได้โทรศัพท์คุยกับท่านเมื่อสักครู่นี้เอ่อ
คุณช่อเพชรอยู่ในบรรยากาศที่วันนั้นตำรวจลงไปที่พื้นที่
คือลงไปที่วัดแล้วเนี่ย แล้วที่ท่านเจ้าอาวาสบอกคือ
แต่ละอย่างที่ได้ยินมามันพูดเล่นไม่มีอะไรไม่มีความจริงเลย
คือมันแปลว่าอะไรดิฉันนึกไม่ออกสภาพวันนั้นอะ
คือจะจะจะมีบางอย่างที่ยังพิสูจน์ไม่ได้เพราะข้อมูลที่ชาวบ้านคนหนึ่ง
เขาได้ยินมาแต่เขาก็ยังไม่ว่างมายืนยันให้เรา
เขาก็จะเก็บไว้ก่อนข้อมูลตรงนี้เออยังยังยืนยันไม่ได้นะ
เดี๋ยวค่อยมาถามวันหน้า แต่บางข้อมูลก็ จับจุดไม่ได้ว่า อ่า
พูดเล่นพูดจริง แต่หนูยืนยันว่าวันที่สิบเก้า อ่า
หนูเข้าไปหาท่านเจ้าอาวาสจริงแล้วท่านเจ้าอาวาสก็บอกมาแบบนี้
เขาบอกว่า อยากหนูหนูไปถามว่า เห็นว่าพระพ่อหายไปอะ
กลับมาหรือยังท่านบอกว่าอยากให้เจอหรือไม่อยากให้เจอละโยม
อืม แล้วก็บอกว่าเห็นชาวบ้านบอกว่าท่านโดดหน้าผามาแล้ว
หนูก็เลยถามเขาว่าโดดทำไม โดดโดดโหนเอายอดหวายที่หน้าผา
คุณช่อเพชรจำได้แน่ จำได้แน่ๆค่ะ
คือคำพูดนี้หนูพูดกับชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านหนูเล่าให้เขาฟังหมดทุกคน
ไม่จำวันที่ผิด ไม่ผิดค่ะวันที่สิบเก้าตอนเย็นค่ะ
คือก่อนหน้าจะเข้าไปหาท่านเจ้าอาวาสอะหนูได้เจอกับพระอำนาจ
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรว่าว่าพาพ่อไปกับพระอำนาจด้วยซ้ำ
ค่ะ ก็เลยไปถามพระอำนาจว่า หลวงตากลับมาวัดหรือยัง ค่ะ
ค่ะ พระอำนาจก็ปัดบอกให้ไปถามท่านเจ้าอาวาสเอง
หนูก็เดินเข้าไปในกุฏิท่านเจ้าอาวาส คือจำเหตุการณ์วันนั้นได้แน่นอน
ได้ค่ะตอนเย็นค่ะคือไปเห็นเลยค่ะไปเจอเลยค่ะ
อะเดี๋ยวก่อนมาปิดท้ายที่ทนายรณรงค์แล้วที่ท่านเจ้าอาวาสบอกเมื่อสักครู่นี้ว่า
อะไรก็แล้วแต่ที่มีข่าวออกมาที่คนนั้นพูดคนนี้พูดเนี่ยส่วนใหญ่ก็พูดเล่น
เวลาเอามาถามกันก็พูดเล่นคือแปลว่าอะไรคะ อันนี้ก็ไม่ไม่รู้ของเขาอะค่ะ
คือมันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าข้อมูลที่คนนั้นคนนี้มาบอกคุณช่อเพชร
เป็นข้อมูลไม่จริงแล้วคุณช่อเพชรก็ไปเชื่อแล้วก็เลยเหมือนกับแบบผูกเรื่อง
เนื่องจากเชื่อก็เลยผูกเรื่องไปเลยหรือเปล่าคะ ไม่อะค่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ผูกอะค่ะ
ไปหาทุกที่ที่เขาล้อเล่นไหมล่ะ ไปหาทุกที่ที่เขาล้อเล่นนะคะ
ทนายรณรงค์แบบนี้มันยังไงคะตกตกลง ตาม คดีจากใครตอนเนี้ยคือคือ ปกติ
ตอนนี้เหรอครับ ก็เราก็หวังพึ่งทางกองปราบปรามนะครับ ค่ะ

ให้กองปราบปรามช่วยสืบสวนคดีนี้เพิ่ม

เพราะเรารู้สึกว่าท้องที่ทำงานล่าช้า

แล้วที่ที่ไปยื่นหนังสือให้พบทบนี่เพื่ออะไรคะ
ต้องการให้ทหารมาช่วยสนับสนุนในการค้นหา
เพราะลึกแล้วเนี่ยญาติก็ยังหวังว่าเขาจะยังไม่ตาย
คุณช่อเพชรมั่นใจว่าไม่ได้มีอะไรที่
หลวงพ่อไม่ได้บอกเราไม่สบายใจ

ในใจลูกสาวคิดว่าตอนนี้หลวงพ่อยังอยู่ไหมคะ
ถามว่าเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ไหมมันมันก็มีน้อยนะคะ
เพราะอะไรที่ทำให้คิดอย่างนั้น
พ่อเขาไม่ไม่เคยจะออกจากบ้านหายไปนานแบบนี้เลยค่ะ
คือเขาจะไปแค่วันเดียวเขาก็จะมาบอกเราที่บ้าน

คือเราเลี้ยงลูกน้อยอยู่บ้านตลอดนะคะ
คือจะมาเมื่อไหร่ก็เจอเจอนอนอยู่ที่บ้านตลอด
สุดท้ายเอาเท่าที่คนนั้นคนนี้บอกเรา
เดี๋ยวค่อยไปพิสูจน์กันว่าบอกจริงหรือพูดเล่นนะ
แต่เท่าที่เราได้มาทั้งหมดที่อยู่ในมือเราตอนนี้ข้อมูลเนี่ย
คิดว่าถ้าถ้าหลวงพ่อจะไม่อยู่
เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดจากการถูกกระทำ

เพราะว่าเจอทนายแล้วก่อนอันนี้ก็คงจะไม่รู้ว่าจะทำยังไงไปทางไหนนะคะ
ส่วนการร้องของหน่วยงานที่ให้เข้าไปช่วยอย่างน้อยกองปราบรับเรื่องแล้ว

ยังไงหวังว่าจะได้เจอ นะคะ